มีเด็กวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีนะคะ
เขาโพสต์คลิปเป็นคลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกับคู่กรณี
และจากเหตุการณ์นี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณศีรษะ
เข้าโรงพยาบาลเย็บเป็นร้อยเข็มเลยนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นเป็นปีแล้ว
ตำรวจก็ขอร้องช่วงแรกบอกว่าอย่าเอาคลิปไปโพสต์เลยนะ
ตำรวจจะทำคดีให้แต่ว่าสุดท้ายผ่านมาเป็นปีแล้ว

มีความคืบหน้าค่ะก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปนี้
มีสองคลิปด้วยกันแล้วก็มีภาพนิ่งด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ซึ่งปรากฏปรากฏอยู่ในคลิปนี่แหละนะคะ
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสมีสองคลิปด้วยกันนะคะ

แล้วก็มีการแท็กไปยังเพื่อนอีกถึงแปดสิบสองคน
คลิปที่โพสต์จะเป็นภาพกลุ่มชายวัยรุ่นกำลังชกต่อย

แล้วก็มีเสียงเชียร์จากคนดูที่ดังลั่นเลย
ส่วนอีกหนึ่งคลิปเป็นภาพชายวัยรุ่นเป็นคู่กรณี
นั่งอยู่หน้าห้องพนักงานสอบสวนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ส่วนภาพนิ่งเป็นภาพชายวัยรุ่นที่นั่งอยู่ตรงหน้ากับตำรวจ
และบางภาพเป็นภาพของตัวเองซึ่งก็คือผู้ที่เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บ
กำลังนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงคนไข้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สพป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
แต่ว่าในคลิปไม่ได้ระบุวันเวลาเอาไว้นะคะ
เพื่อนพาไปหาคู่กรณีแล้วก็โดนบังคับให้ชกต่อยกัน
ทั้งที่ตัวเองบอกว่าจะกลับบ้านแล้วไม่อยากมีปัญหา
ตัวเองถูกทำร้ายที่บริเวณศีรษะเย็บไปหนึ่งร้อยเข็ม
แล้วกลุ่มวัยรุ่นคนอื่นก็ถ่ายคลิปในช่วงเวลาที่มีอาการทะเลาะเบาะแว้ง
คนเขาบอกว่ากลุ่มคนพวกนี้ทำไมถึงทำแบบนี้
ตัวเองนอกจากจะได้รับบาดเจ็บเกือบตายแล้วเย็บไปกว่าหนึ่งร้อยเข็มแล้ว
ยังถูกถ่ายคลิปประจานแบบนี้อีก
เขาบอกว่าทุกอย่างมีหลักฐานครบหมดนะคะ
ซึ่งแม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วตั้งแต่วันเกิดเรื่อง
ตอนที่ตำรวจจับจับทั้งตัวเองแล้วก็คู่กรณีนะคะสำหรับวันเกิดเหตุ
แต่เขาบอกว่าไม่เข้าใจเพราะโดนทำร้ายเกือบตายแต่ตำรวจกลับปล่อยคู่กรณีไป
สอบถามว่าตำรวจทำงานกันยังไงนัดเคลียร์กันคู่กรณีก็ไม่มา
ขึ้นศาลก็ไม่มา แต่มีคนเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังขับรถไปมาอยู่ในพื้นที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เขาตั้งคำถามบอกว่าถามว่าคดีแบบนี้เป็นคดีพยายามฆ่าหรือเปล่า
รอพวกนี้เข้าคุกมาหนึ่งปีแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าเลยตัวเราเองหมายถึงผู้ที่เสียหายนะคะ
รอขึ้นศาลแต่กลุ่มคนนี้ไม่ยอมมาแถมคดีเหมือนจะไม่มีความคืบหน้าด้วย
แต่ตอนนี้ตัวเองทนไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจนำหลักฐานมาโพสต์ในโลกออนไลน์เรียกร้องขอความเป็นธรรม
ขอความเป็นธรรมแล้วฝากด้วยบอกว่าอยากจะให้คนที่ถูกแท็ก
ซึ่งก็คือเพื่อนนี้นะคะแปดสิบสองคนแชร์ต่อกันไปหน่อย
คลิปนี้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นถล่มทลาย
และมีการแชร์ต่อไปแล้วเป็นพันครั้ง
ส่วนใหญ่ต้องการทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจออกมาตอบคำถามกับสังคมค่ะ